อยากจะไปนั่งรถไฟ รถไฟไทยเพราะยังอยู่เมืองไทยอยู่ อยากจะไปนั่งรถไฟไทยแบบชิลๆอยู่เหมือนกันแต่ ล่าสุดนี้เห็นเขาบอกมีกระแสดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอครับ ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ เขาถ่ายรูปกันจะๆปะทะกันเลย บอกว่ารถไฟไทยกับรถไฟมาเลเซียนะคะที่ อืม
จอดเทียบกันแล้วก็ไปดูภาพก่อนดีกว่าว่าคุณผู้ชมเห็น อย่างไร ภาพ นี้ นั่นนั่นนั่นนั่นนะคะ เผยแพร่โดยสมาชิก Facebook ชื่อว่าวีนามสมมุตินะคะ ถ่ายเทียบกันแบบ อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถไฟชั้น สาม ของไทยจอดเทียบกับรถไฟของมาเลเซียที่สถานีรถไฟปาดังเบซาค่ะ
แฟนเพจชื่อดังเอามาแชร์ต่อภาพนี้บอกว่าเมื่อรถไฟไทยจอดคู่กับรถไฟประเทศมาเลเซีย
หรือว่าเรามัวแต่ทะเลาะกัน หรือว่าเราชอบแนววินเทจนะ
หลายคนค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ก็เลยส่วนใหญ่เห็นภาพแล้วรู้สึกประหลาดใจค่ะ
บางรายตั้งคำถามว่ารถไฟอยู่คู่กับคนไทยมานานนับร้อยปี
แต่เหตุใดการพัฒนากลับสวนทางอย่างสิ้นเชิงนะคะ
แต่บางรายก็มองมุมต่างนะคะ บอกว่าการเดินทางด้วยรถไฟไทยเนี่ยถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
มาเมืองไทยเลือกเลยกลับไปขึ้นรถไฟชั้นสามนะคะ
นั่งดูวิวข้างทางไปเรื่อยๆ เป็นเสน่ห์ที่หลายประเทศไม่มีนะคะ
ส่วนรถไฟความเร็วสูงในไทยเนี่ยมีก็ดี แต่ว่าไม่มีก็ได้
โอ้ยเรื่องนี้เขาก็เป็นประเด็นกันนะ
จริงเขาก็มองกันว่าอยากที่จะอนุรักษ์เอาไว้เขาใช้คำนี้เลยจริง
แต่ว่าคือก็เข้าใจได้เรื่องของสภาพ

แต่ว่าต้องปรับปรุงในส่วนที่อาจจะต้องเสริมให้มันดีขึ้น

ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยสภาพจริงๆโดยคุณมิ้นแล้วก็คุณคิง
แต่เข้าใจได้เห็นภาพแวบแรกเราก็ตกใจเนอะ

ฉันเคยนั่งไปขึ้นเชียงใหม่ช่วงปีใหม่ อุ๊ยดีมาก อ่า
คือพอจอดแต่ละสถานีได้ดูวิวได้ชมอากาศได้เห็นสองข้างทางคือ
นี่มันคือเสน่ห์ที่ไม่ควรจะหายไปจริง
เป็นอีกหนึ่งความเขาเรียกว่า เห็นต่าง
ใช่ถูกต้องคุณผู้ชมเห็นยังไงส่งมาได้นะคะเรื่องนี้
ยังไงก็ตามค่ะบางรายก็แย้งว่ารถไฟในภาพเนี่ยไม่สามารถมาเปรียบเทียบกันได้
เพราะว่าสองขบวนนี้เป็นรถไฟที่มีระบบแตกต่างกัน
รถไฟไทยเนี่ยเป็นขบวนรถไฟลากจูงด้วยหัวรถจักรที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ
ความเร็วเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขณะที่รถไฟของมาเลเซียเนี่ยเป็นรถไฟระบบไฟฟ้าความเร็วเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยทั้งสองขบวนนะคะวิ่งบนรางขนาด หนึ่ง เมตรค่ะ
ทั้งนี้ไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียที่นำรถจากดีเซลเข้ามาใช้งาน
โดยก็นำเข้าเครื่องยนต์ดีเซลหลากหลายรุ่นนะคะมาใช้รับส่งผู้โดยสารแถบชานเมืองเมื่อปี สองพัน
หลังสิ้นสุดสงครามโลก แล้วก็ยังคงใช้เรื่อยมานะคะจวบจนปัจจุบัน
ยังไงก็ตามก็มีการนำระบบไฟฟ้าเข้ามาใช้งานบ้างแล้ว